แฟนบอลที่เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วก็คือในต่างประเทศกับทีมบาเลนเซีย

ให้โอกาสกันหน่อยก็ไม่ได้โอ้โหแล้วไปเอาภาพตอนหวานชื่นครับ

ตอนเปิดตัวมาครับแต่ปัญหาคือภาพตอนไล่ออกไม่มีเลยครับส่วนใหญ่

บาเลนเซียในศึกลาลิกาสเปนนะครับ
ทำการปลดแกรี่เนวิลออกจากการเป็นผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยครับ
หลังจากเข้าทำหน้าที่ในถิ่นเมสเตยาสเตดียม
ได้ไม่ครบสี่เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับ
แต่ก็พาทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับด้วยการคว้าชัยชนะในเกมลีกได้เพียงสามจากสิบหกนัด
ส่งผลให้ทีมนั้นรั้งอันดับที่ สิบสี่ อยู่ในเวลานี้ครับและมีคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ หก แต้มเท่านั้น
ขึ้นมารับหน้าที่แทนและคุมทีมไปจนจบซีซั่นครับ
โอ้เป็นงานแรกในชีวิตที่ค่อนข้างจะเลวร้ายสำหรับเขาเลยนะครับแกรี่เนวิล
อีกหนึ่งกรณีของเมสซี่นะครับปกติจะมีคำชมแต่ว่าแหมข่าวนี้โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าถูกชาวอียิปต์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการไปเป็นแขกรับเชิญออกรายการทีวี
แล้วก็ไปให้รองเท้าสตัสเป็นของที่ระลึกนะครับเพื่อนำไปประมูลช่วยการกุศล
อันนี้เป็นเรื่องดีแต่วัฒนธรรมของอียิปต์ครับแล้วก็ชาติอารับส่วนใหญ่
เขาบอกว่าการให้รองเท้าเนี่ยถือเป็นของสกปรกครับมองว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการลบหลู่แล้วก็ไม่ให้เกียรติ
โซเชียลก็โจมตีอย่างหนักครับแล้วพิธีกรสาวก็ถูกตำหนิด้วย
เช่นกันว่าไม่สมควรไปรับรองเท้าบริจาคจากเมซี่ครับ
อันนี้มันอยู่ที่เรื่องของจุดประสงค์นะคุณชนะนะ
คือบางคนก็คิดได้แตกต่างกันไปนะครับแต่ยกแบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
จุดประสงค์เขานั้นไม่ได้ต้องการสื่อสารดังนั้นอยู่แล้ว ครับผม